ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยใครที่ได้ยินข่าวนี้ก็ตกออกตกใจไปตามๆกันนะคะ
หลังจากที่สารล้มละลายกลางออกมาบอกว่า
นายสมรักคำสิงหรือว่าฮีโร่แชมป์เหรียญทองโอลิมปิกของเราเนี่ย
กับภรรยาเป็นบุคคลล้มละลาย
คือหลังจากที่เขาเลิกชกมวยใช่ไหมคะตอนนี้รับราชการอยู่ที่กองทัพเรือ
เป็นทหารทีนี้พอตกลงเป็นบุคคลล้มละลายแล้วเนี่ย
มันมีผลกับเรื่องของการรับราชการด้วย
เพราะว่าถ้าหากว่าต้องคดีอาญาคดีแพ่งหรือคดีล้มละลายเนี่ย
มันก็มีส่วนเกี่ยวข้องมารับราชการไม่ได้
ทีนี้เราก็ไปถามคุณสมรักคำสิงนะว่ามันเกิดอะไรกันขึ้น

เขาบอกว่าเขาโอเคทุกวันนี้เขายังยิ้มได้ยิ้มออก

มันเป็นคดีเก่าค้างคามาหลายสิบปีแล้ว
ตั้งแต่สมัยยังชกมวยสมัครเล่นรับใช้ชาติ
คือเรื่องนี้เขาบอกว่าที่มันเป็นแบบนี้เนี่ย

ไม่ได้รู้เรื่องธุรกรรมลงทุนเอกสงค์เอกสารอะไร
กฎหมายอะไรก็ไม่รู้คือชกมวยอย่างเดียวอะค่ะ

มันกลายเป็นคดียืดเยอะมาจนถึงปัจจุบัน
อย่างเช่นเวลาเขาไปลงทุนอย่างนี้
เขาก็เซ็นเอกสารเรื่องธุรกิจเปิดปั๊มน้ำมัน

เขาก็แค่เซ็นแล้วเขาก็กลับไปซ้อมมวยต่อ

มันเจ๊งขาดทุนมันก็กลายเป็นหนี้สินใช่ไหมคะ
ตัวเขาเองก็เขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้ทันคนเขาหรอก

กลายเป็นหนี้เป็นสินลามไปถึงเรื่องบ้าน
รวมแล้วเป็นหนี้สี่ล้านกว่าบาท
เขาบอกพูดไปเขาก็ปวดหัวก็เลยไม่อยากพูด

เขาบอกว่าคุณเขาทรายก็เคยประสบปัญหาแบบนี้มาก่อน

เพราะฉะนั้นคุณเขาทรายทำได้เขาก็ทำได้เหมือนกัน

แต่ก็ฝากขอบคุณถึงแฟนที่เป็นห่วงด้วยนะคะ

ถึงแม้ว่าตัวจะถูกฟ้องล้มละลายแต่มันก็เป็นหนี้สินเฉพาะตัว
ลูกสาวลูกชายทุกวันนี้ก็เติบโตดีมีงานทำ
มีรายได้ทั้งวงการบันเทิงมีรายการทีวี

ตัวเขาเองก็ยังมีงานละครมีงานกิจกรรมต่าง
ยังมีชีวิตยังใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขอยู่ค่ะครับ
คือถ้าใครที่อยู่ในแวดวงการทำธุรกิจ
ก็น่าจะเข้าใจหลักการต่างเรื่องของ
การถูกสารล้มละลายกลางมีคำสั่งให้พิทักษ์ทรัพย์

จากนี้ไปคุณจะต้องมีเรื่องของการ
ถูกดูแลทรัพย์สินแบบไหนทำมาหากินได้มา
ต้องเอาไปใช้จ่ายหนี้สินให้กับคนที่เขายื่นฟ้องคุณอะไรยังไง
ตรงนี้คือนักธุรกิจหรือว่าคนที่เขามีปัญหา
แล้วเขาเจอเรื่องของคำสั่งล้มละลายเนี่ย
เขาก็มองว่ามันไม่ใช่เรื่องที่จะเป็นสิ่งที่น่ากลัวนัก

ในการที่จะพลิกฟื้นอะไรกลับคืนมาได้ด้วยซ้ำเนี่ยนะตรงจุดนี้นะครับ
บอกว่าสำหรับข่าวของคุณพ่อคุณแม่เนี่ย
เบสกับน้องโบ๊ทก็เคารพการตัดสินใจของพ่อกับแม่นะ

ต่อจากนี้แล้วก็ตลอดไป
แล้วก็จะทำช่องยูทูปให้เต็มที่
ขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้
เบสกับโบ๊ทยังอยากทำให้ทุกคนยิ้มเหมือนเดิม

ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้มา

มีคนคอยช่วยเหลือแนะนำอะไรเยอะ
แต่มันมีประเด็นเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ทางราชการ

ตำแหน่งของคุณสมรักตอนนี้เนี่ยคือนาวาเอกสมรักคำสิงนะคะ
ตำแหน่งเป็นนายทหารประจำกรมกิจการพลเรือนทหารเรือกองทัพเรือ
ทีนี้หลายคนก็เป็นห่วงว่าแล้วแบบนี้มีผลกระทบไหม
พลเรือตรีเชษฐาใจเปี่ยมโฆษกองทัพเรือบอกว่า
จริงแล้วมันก็มีขั้นตอนที่ต้องดำเนินการอยู่
โดยหลังจากที่สารมีคำสั่งลงราชกิจจานุเบกษาแล้วเนี่ย
นาวาเอกสมรักก็ต้องทำเอกสารรายงานให้ผู้บังคับบัญชารับทราบตามลำดับชั้น
ตั้งแต่ต้นสังกัดของตัวเองก็คือกรมกิจการพลเรือนทหารเรือกองทัพเรือ
แล้วก็ไปที่กระทรวงกลาโหมด้วย
ต้องมีให้รายงานโดยเร็ว
เพราะว่าถ้าหากว่ามีนายทหารสัญญาบัตรต้องหาในคดีอาญาคดีแพ่งหรือคดีล้มละลายเนี่ย

ส่วนการดำเนินการภายในกองทัพเรือเนี่ยนะคะ
กรมกำลังพลทหารเรือก็จะมีการประสานกับสำนักงานพระธรรมนูญทหารเรือ
ให้พิจารณารายละเอียดข้อกฎหมายแล้วก็ข้อเท็จจริง
ว่ามันเข้าเกณฑ์การปฏิบัติระเบียบข้อบังคับอะไรหรือเปล่า
ถึงขั้นต้องให้ออกจากราชการเลยไหม

แต่ที่หลายคนเขาเป็นห่วงกันก็คือว่าก่อนหน้านี้ค่ะ
ถ้าสารมีคำสั่งเด็ดขาดให้นาวาเอกสมรักเป็นบุคคลล้มละลายเมื่อไหร่
นั่นจะทำให้นายสมรักเป็นบุคคลที่มีคุณสมบัติทั่วไป
และมีลักษณะต้องห้ามของการรับราชการทหารเรือ
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่านายสมรักยังอยู่ในราชการ
กองทัพเรือก็จะต้องมีคำสั่งให้ออกจากราชการต่อไป
เพราะเป็นบุคคลที่เข้าข่ายมีลักษณะต้องห้ามนั่นเอง
คือข้าราชการถ้ามีคดีถึงที่สุด
ทั้งคดีอาญาคดีแพ่งคดีล้มละลาย
ตรงนี้ไม่ได้ต้องออกจากราชการ
ก็เหมือนกับกรณีของครูที่เป็นหนี้กรยาศรอย่างนี้
ถ้าที่สุดแล้วไม่มีเงินไปใช้หนี้แทนลูกศิษย์

อันนี้ก็ต้องออกจากการเป็นข้าราชการครู
แต่ก็สามารถช่วยเหลือแล้วก็จัดการเรื่องหนี้สินตรงนั้นได้

ถ้าเปรียบเทียบกับกรณีของคุณสมรักก็เหมือนกัน

ถ้าคุณโดนคดีแบบถึงที่สุดแล้วเป็นคดีล้มละลายแบบนี้

คุณก็ต้องถูกออกจากราชการเหมือนกัน